ไปเจอเจมส์มานั่นเองค่ะ

แล้วก็เห็นว่ามีแอบปลูกต้นรัก

ชัวร์หรือไม่เรียนเชิญค่ะ

ใช่ค่ะ

เป็นพี่น้องกันเพื่อนที่ร่วมงานกันได้ดีมาก
แล้วว่าร่วมงานกันตั้งแต่สายทานหัวใจ
แต่เจอกันตามงานช่องเสมอตลอดเวลา

เหมือนแบบเห็นแล้วแบบคงชอบไลฟ์สไตล์แล้วก็อาจจะแบบจิ้นจิ้นในในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เราไปตีกอล์ฟแล้วมีคนเห็นว่าเราแบบเหมือนไปกับ

ไม่เคยมีไม่เคยไปกับเพื่อน

ฉันว่าอาจจะเป็นแคดดี้ ใช่

น้องเจมมาช่วยกัน drive หน่อยค่ะอะไรอย่างนี้
อยู่บ้านตีกบออกทีวีทำมาตีก๊อฟพี่แจ๊ค
เธอมันเข้ากรุงก็ต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นิดนึงนะคะ
มาดูกันต่อนะคะกับคนนี้โอ้โหหนุ่มกันตะถาวรเพิ่งแต่งไป
แต่ที่เขาเมาส์มอยเขาบอกว่าอัพเตอร์ปาร์ตี้แดนยับ

เพราะว่าเขาเอาเป็นสามก๊อฟเป็นงานจัดงานไม่ใช่วันเกิดงานแต่งงาน
ก็เลยไปเมาส์มอยว่าเป็นไงคะเหนื่อยหรือเปล่ารวมไปถึงข่าวนี้

เขาบอกว่าคุณซีซีวัดนะคะซึ่งตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์คุณผู้ชม
ปีหน้าฟ้าใหม่เขาจะไปทำพิธีกร
มีสัญญาช่องแล้วเหรอหรือว่าไง
ยังแต่ไปทับลายคุณกันตาถาวรหรือเปล่า
แล้วก็เมาส์ไปอีกว่าคุณซีซีวัดเนี่ยจะมาแทนพี่ตาปัญญา
ยกยวงกันเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังกันทั้งหมดนะคะ
เพิ่งเจอคุณซีจากงานเลี้ยงเอเย่นไทยรัฐด้วยนะคะ ค่ะ
ไปฟังทั้งหมดจากหนุ่มกันตถาวรนะคะเจ้าบ่าวหมาด
เห็นบอกว่าปีใหม่จะไปญี่ปุ่นด้วยจริงหรือเปล่า

งานแต่งงานทุกคนบอกว่าสนุกมากเหมือนงานรียูเนียน

และไม่ได้รู้สึกว่าแค่มาร่วมงานแต่งงาน

ที่บังเอิญมีคู่บ่าวสาวอยู่ในงานด้วยแค่นั้นเอง

เห็นว่าปีหน้าพี่ซีซีวัดจะมาร่วมเสริมทีม
บางคนก็บอกมาแทนมาอะไรอย่างนี้ไหมคะ

ถ้าตอบไปเพราะว่ามันไม่มีใครแท่งใครได้เนอะ
หมายถึงว่าแต่ละคนก็จะมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจน
ผมยิ่งยินดีด้วยซ้ำเพราะว่ามีคนมาเหมือนมาเสริมทัพ
เป็นแม่ทัพมาอีกหนึ่งคนเราจะได้ทำงานดีและหลากหลายมากขึ้นด้วย
เราก็จะได้เก็บเกี่ยวความรู้จากเขาด้วยเช่นกัน

ไม่ทำพิธีกรแล้วล่ะค่ะ จะไป drive ก่อน ทำไมล่ะ โอ้โห
ไม่ตีกฎค่ะ เมา ติดต่อเจมมา